เรื่องต้องร่วมมือกันแต่ว่าแหมกลายเป็นดราม่าเป็นการแบบตอกกลับไปยังรัฐบาล
เมื่อวานนี้นะคนแชร์กันแบบว่าสนุกมือกดรัว
ก่อนหน้านี้ท่านนายกเขาย้ำแล้วว่าราชการต้องงดการใช้รถ
พยายามลดแล้วเวลาจอดรถรอเนี่ยต้องดับเครื่อง
ก็จริงปกติเอาถ้าทั่วไปโดยที่ยังไม่ต้องมีปัญหาฝุ่นพิษนะคะ
เวลาไปจอดรถรอที่ไหนเขาก็ให้ดับเครื่องกันหมดนะ
แต่รถที่เป็นรถของรัฐมนตรี

ไปจอดรอรัฐมนตรีที่ทำเนียบ

ครบทุกคันตำรวจต้องไปเคาะ

มันกลายเป็นดราม่าคือนักข่าวที่ไปทำข่าวเขาไปเห็น
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนที่ตำรวจเขาไปเจอ

ผมผมก็สั่งไม่ต้องติดเครื่องรอมันเหม็น นะแล้วก็สิ้นเปลืองน้ำมันด้วย แล้วก็อะไรอะเครื่องยนต์มันก็เสื่อมสลายไปโดยใช้เหตุเปิดแอร์นั่ง
ไม่ให้ไม่ให้ติดนะผมก็ทำตัวเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ

อันนี้ลูกความไปถึงมันก็มีหลายรถด้วยกันไง

มันได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกมันก็ต้องหาวิธีการที่เหมาะสมนะ
นี่ไงฮะ เหมือนตอกหน้านายกเลยเอาจริง
แล้วก็เป็นทีมงานคอรมอลนะฮะเป็นรถที่รอรัฐมนตรีไม่ทราบว่าคนขับ
อาจจะไม่ได้ทราบว่าข่าวว่าท่านนายกพูดอะไรออกไป
แต่รัฐมนตรีที่นั่งมาต้องรู้สิ เขาประชุมกัน ต้องบอกสิใช่ไหม
เป็นมติของคณะรัฐมนตรีเลยนะ
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกแถลงการเก้ามาตรการ
เรานำเสนอไปเมื่อวาน เป็นมาตรการเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันละอองไปแล้ว ค่ะ
ซึ่งข้อแปดคือไม่ให้ติดเครื่องยนต์ขณะจอดรอในสถานที่ราชการ
โรงพยาบาลโรงเรียนและพื้นที่ที่มีมลพิษสูง

หลังจากข่าวเรื่องของรถติดเครื่องระหว่างจอดรอรัฐมนตรีถูกเผยแพร่ไป
โอ้โหคุณผู้ชมคนในโซเชียลนะแชร์กันแบบกระหน่ำอะ

ปรากฏว่ามีคำสั่งเลยครับ
ให้รถทุกคันดับเครื่องเลยนะ

โดยพลเอกประยุทธ์เขาท่าน

ว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยนะ

บินโปรยสารกำจัดฝุ่นแล้วก็ยังทำ

แล้วคาอยู่ในธรรมเนียบเลยค่ะ เออนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศสังกัดกระทรวงกลาโหม
พร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
และกรมควบคุมมลพิษนะฮะทดลองใช้โดรนครับ
ซึ่งมีคุณสมบัติดักจับฝุ่น
แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพต่อชีวิตของประชาชน
หลังจากที่ตอนเช้าเนี่ยเมื่อวานได้มีการทดลองฉีดละอองน้ำเพียงอย่างเดียว
ซึ่งพบว่าเป็นสารเคมีก็ฉีดลงไป
เหลือ ยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ส่งผลต่อสุขภาพก็ได้ผลดี
หลังจากนี้ก็จะมีการทดลองทดสอบอีกสองครั้ง
เพื่อปฏิบัติการจริงในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
นะครับนี่นี่เห็นไหมเออถ้าทำได้จริงก็โอเคนะ
ช่วยกันนะฮะเอาอีกคลิปหนึ่งไปดู
นี่อันนี้ดราม่าหนักเหลือเกินเมื่อวาน
คุณผู้ชมลองดู นะฮะ
สายน้ำโปรยปลายเป็นสายเลยนะคะในจังหวะที่
ชั่วโมงเหมือนจะเร่งด่วนรถก็ติดไฟแดง

คือชาวโซเชียลเขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากนะคะ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อว่าแอดวัชเรศ
ทวิตภาพแล้วก็ข้อความเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงยี่สิบนาทีค่ะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำลดฝุ่นบริเวณแยกอโศก

นาทีผ่านไปน้ำท่วมขังน้ำรอการระบายทันทีเลยค่ะ
คำถามคือสองนาทีทำไมน้ำท่วมคือแล้วถ้าฝนตกอะ

คืออันนี้มันเป็นการสะท้อนปัญหาสองอันเลยนะ
ปัญหาอันแรกก็คือน้ำท่วมอีกแล้ว
ฉีดน้ำลดฝุ่นซะหน่อยฉีดไปได้แค่สองนาที
ยังไม่ทันหายน้ำท่วมแล้วจะทำยังไง
ซึ่งเขาบอกว่า น้ำท่วมยังไม่เท่าไหร่
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่ติดไฟแดงอยู่ตรงนั้นน่ะ

เห็นไหมเห็นไหมมุมขวาเนี่ยมอไซค์ขับอยู่เปี๊ยก
เปียกแบบไม่รู้จะเอาอะไรมากันเปียกยิ่งกว่าฝนตกอีกอะค่ะ
เพราะว่ามาเต็มเลยนะคะ
ซึ่งพอทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์เห็นทวิตนี้
ก็ไปถามเจ้าของทวิตเตอร์นะว่ามันเกิดอะไรยังไงนะ
เขาบอกว่าก็มีรถเจ้าหน้าที่มาสแตนบายประมาณสักสิบเอ็ดโมงเช้า
แล้วก็เริ่มฉีดน้ำครั้งแรกเที่ยงยี่สิบนาทีค่ะ
ฉีดไปแค่สองนาทีเอาน้ำหมด
น้ำหมดเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็เติมน้ำใหม่
แล้วก็ฉีดอีกเป็นช่วงก็ตามมาตรการของนายก
แต่นายกบอกให้ฉีดหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยใช่ไหม

ต้องฉีดเพื่อลดฝุ่นละอองแบบนี้ค่ะ
ลองนึกภาพพี่ลองนึกภาพดูนะ
ตอนนั้นรถมันจอดติดไฟแดงอยู่กี่คัน
รถยนต์ก็ประมาณนึงแล้วรถมอเตอร์ไซค์อีกอะ
รถยนต์มันยังมีแบบกระจงกระจกกัน

ลองนึกสภาพดูซิว่ารถติดไฟแดงเนี่ย

ผมว่าเอาแบบนั้นมาใช้กับแบบนี้ก็ได้

คือต้องดูแต่ละพื้นที่ด้วย
พื้นที่ที่ไม่ได้มีคนแบบใช้รถใช้ถนนแบบนี้

มันก็ต้องดูนิดนึงมันก็ต้องแยกแยะเนอะ

โยบายแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กของรัฐบาล

รถเมย์ครับ รถเมคันนี้คือ

เหยียบคันเร่งทีแต่ละครั้งควันมันออกมาขนาดนี้

คนโพสต์เขาก็เลยเขียนว่ารัฐบาล

นี่มันรถควันดำขโมงบนทางด่วนขนาดนี้

ทำไมหลายคนท้าทายนายกจังเลยอะ เนี่ยเป็นงานท้าทายไหม
ก็โพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับเหมือนกัน เขาไม่ได้ไฟไหม้จริงใช่ไหม?
ไม่ได้ไฟไหม้ควันดำจริงเครื่องอาจจะมีปัญหา
ดำแข่งกันเลยจ้า สายหนึ่งแปดศูนย์เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
พ่นควันดำออกมาไม่ขาดสายไม่ต่างจากคันแรก
คือขับตามองไม่เห็นเอาง่าย เขาเขียนว่า ใช่
เขาตั้งด่านจับควันดำตรงไหนเหรอรบกวนไปตั้งด่านหน้าอู่รถเมล์สาย หนึ่งแปดศูนย์ได้ไหม ไม่เห็นแก อืม
ไม่เห็นแก่ปอดตัวเองเลยก็เห็นแก่ปอดคนกรุงเทพบ้างนะฮะ
ลงท้ายด้วยแฮสแท็กว่ารักษาปอดคนกรุงเป็นยุคที่เราต้องช่วยกัน

ใช่ แต่อันนี้เรื่องที่นายกพูดถูกเรื่องหนึ่งก็คือ

ทุกคนต้องช่วยกันและทุกคนจริงก็ไม่ใช่แค่คนกรุงหรือปริมณฑลนะ
ทุกคนทั้งประเทศนั่นแหละคือเราต้องช่วยกันจริงนะคะ